ไปดูสถานการณ์ล่าสุดที่พื้นที่ถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะครับ
คุณทัศนัยโค้ทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่นะครับ

ครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนคุณผู้ชมครับ
กลับมาติดตามบรรยากาศล่าสุดกันที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ด้านหลังของผมนี้เป็นจุดพักผ่อนของบรรดาผู้ปกครองของสิบสามคนที่ยังคงอยู่ในถ้ำนะครับ
จากการที่ผมเข้ามาสังเกตการณ์ทุกคนก็มีสุขภาพร่างกายจิตใจที่ดีขึ้นครับ
ส่วนท่านผู้ว่าเองเมื่อสักครู่ออกมาให้ข้อมูลนะครับบอกว่าไม่ได้มีการกดดันว่าทั้งสิบสามคนนั้นต้องออกมาพร้อมกันถ้าใครพร้อมให้ออกมาก่อนได้ครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บริเวณห้องพักของผู้ปกครองของทั้งสิบสามคนที่ติดอยู่ที่ถ้ำหลวงแห่งนี้กันก่อน
เรามาสังเกตการณ์เมื่อสักครู่ครับหลายคนที่อยู่ด้านในก็มีสีหน้าสีตาที่มีรอยยิ้มมากขึ้นสบายใจมากขึ้นแล้วก็ลดความตึงเครียดจากหลายวันที่ผ่านมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ซึ่งผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกันกับผู้ปกครองของหนึ่งในสิบสามคนคือแม่ของน้องไนท์
แม่ของน้องไนท์บอกกับผมว่าสบายใจมากขึ้นเพราะว่ารู้แล้วว่าลูกชายนั้นสบายดีแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยอยู่ในถ้ำสบายใจมากกว่าไม่รู้อะไรเลยเหมือนหลายวันที่ผ่านมานะครับ
แล้วพอถามว่าจะมีโอกาสได้คุยโทรศัพท์กับลูกชายเมื่อไหร่เพราะว่าท่านผู้ว่าได้มีการมาแจ้งเมื่อช่วงหัวค่ำนะครับว่าจะมีการเดินสายโทรศัพท์จากที่บริเวณโถงสามซึ่งเป็นจุดบัญชาการของหน่วยซิลไปยังเนินนมสาวในค่ำคืนนี้
ล่าสุดตอนนี้เองก็ยังไม่ได้มีการออกมาแจ้งว่าสามารถเดินสายไปถึงจุดหมายปลายทางที่เนินนมสาวได้หรือยัง หรือจะสามารถให้ผู้ปกครองนั้นโทรศัพท์เข้าไปคุยกับบุตรหลานได้เมื่อไหร่นะครับ
แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ทางด้านของผู้ปกครองนั้นรอคอยอยู่ว่าสามารถที่จะโทรไปได้เมื่อไหร่อาจจะเป็นค่ำคืนนี้หรือพรุ่งนี้เช้าก็รู้สึกมีความหวังเพิ่มมากขึ้นครับ
ส่วนที่ผมถามไปว่าเมื่อไปเจอลูกแล้วเนี่ยจะทำอะไรเป็นอย่างแรกก็บอกว่าไม่มีอะไรเป็นพิเศษขอให้เจอก็พอใจแล้วนะครับ
ส่วนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายครับนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรก็มีการเดินออกมาสำรวจบริเวณโดยรอบหน้าถ้ำหลวงแห่งนี้สำรวจความเป็นอยู่ของทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ
และเมื่อสอบถามว่าจะสามารถนำเด็กทั้งสิบสามคนออกมาได้เมื่อไหร่

แต่ว่าไม่ได้กดดันว่าทุกคนนั้นต้องออกมาพร้อมกัน
ถ้าคนไหนพร้อมคนไหนร่างกายแข็งแรงคนไหนสามารถดำน้ำได้
คนนั้นก็สามารถนำออกมาจากนอกถ้ำได้ก่อน
จะให้คนที่พร้อมออกมาก่อนแล้วก็ลำเลียงออกมาทีละคนทีละคน
ก็ยังไม่สามารถตอบได้เหมือนกันนะครับว่าจะสามารถออกมาครบทุกคนได้เมื่อไหร่ครับ
อันนี้เป็นคำยืนยันล่าสุดจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงบรายครับ
คุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้เรายังคงก่อติดกันอยู่นะครับ
ว่าทางด้านของผู้ปกครองนั้นจะมีโอกาสได้คุยกับบุตรหลานครั้งแรก
ในรอบสิบวันนั้นเมื่อไหร่นะครับ
หรือว่าช้าสุดอาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้า
ซึ่งเราจะรายงานความคืบหน้ากลับไปให้ทราบทันทีนะครับ
ทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ

แล้วก็ย้ำมาตลอดเรื่องของการไม่แบกรับความเสี่ยงอะไรทั้งสิ้น
เกี่ยวกับความปลอดภัยทั้งของสิบสามคนกับของทีมที่เข้าไปช่วยเหลือ
ทุกอย่างต้องปลอดภัยแล้วก็ไว้ใจได้ที่สุด
เพราะฉะนั้นใครแข็งแรงใครพร้อมสุดออกมา